คุณผู้ชมดูหน่อยคลิปนี้เกิดขึ้นที่วัดบ้านไร่
ผู้ชายวัยรุ่นสองคนนี้เห็นแล้วว่ามีมีด
แต่เขาจะเข้าไปทำอะไรที่รถคันนี้ครับ
อะไรนะชุนละมุนจังเลยตรงรถนั่นน่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืน
นครราชศรีมาครับในคลิปจะเห็นวัยรุ่นผู้ชายสองคน
สวมเสื้อยืดสีดำนะหนึ่งในนั้นนะครับสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
แล้วในมือถือมีดครับทั้งคู่เหมือนจะพยายามเข้าไป
รถเก๋งใช่ไหมนะรถเก๋งสีดำคันนี้คุณผู้ชมจอดอยู่ข้างวัด
จะไปดึงคนในรถออกมาแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนขวางเอาไว้ที่ประตูรถเห็นไหมครับ
ผมยาวเนี่ยเอาหลังพิงประตูเนี่ยนะครับพยายามจะผลักผู้ชายสองคนนี้ให้ออกไป
สุดท้ายนะครับผู้ชายที่สวมหมวกกันน็อกก็มาดึงเพื่อนอีกคนออกไป
แต่เหมือนเพื่อนก็จะไม่ยอมนะยังมีการชี้หน้านะครับจะเดินเข้าไปหาเรื่องรถเก๋งอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งฝั่งรถเก่งก็ปิดประตูแล้วคลิปมันก็ตัดไปครับ
ล่าสุดทีมงานของของเราได้คุยกับคุณพันธมิตรเจ้าของคลิปให้ข้อมูลบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นสายปลายเหตุมาจากเรื่องอะไรแต่ตอนนั้นเขากำลังจะกลับบ้านแล้วก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ครับ